คุณผู้ชมมาต่อกันที่ อีกหนึ่งสาวจักรจันทร์อคัมซิริ ค่ะ
สาววันนี้เนี่ยนานแน่นพุธที่ทุกวันทุกเวลา
ล่าสุดค่ะชีไปร่วมงานนะคะเนื่องในวันครบรอบ
วิกหมอชิดนะคะก็เลยไปร่วมแสดงความยินดี

และไหนก็ปีใหม่แล้ว
จักรจันทร์ก็เลยวอนขอพี่นักข่าว

จนเธอเองเริ่มจะอายแล้วล่ะค่ะ

เพราะต้องยอมรับว่าถ้าไม่มีช่องก็ไม่มีเรา

ที่ผ่านมาช่องก็คือหยิบยื่นบทดี

แต่เป็นฟรีแลนซ์นะคะ ปีใหม่ไปไหนคะเนี่ย

ปีใหม่นี้จันก็คิดว่าน่าจะอยู่ที่กรุงเทพนี่แหละค่ะ ครอบครัวแบบ

ฉันบอกว่าอย่าถามเยอะเพราะว่ามันไม่มี